ก็โฟกัสไปที่หมอชนน่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อย่าลืมว่าแฮชแท็กหมอชนน่านลาออกกี่โมง
ที่ถูกดันขึ้นไปเป็นเทรนด์อันดับหนึ่ง
ก็ยังไม่มีการตอบคำถามนี้นะคะ
จากคุณหมอชนน่านวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถาม
ถามหลายรอบเหมือนกันนะนะคะอย่างถามรอบแรก

ในแถลงการมีความชัดเจนอยู่แล้วนะคะ
เราจำเป็นต้องดึงพักพลังประชารัฐ
และพักรวมไทยสร้างชาติมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
เหตุผลสำคัญที่สุดคือในซีกเดิม สามร้อยสิบสอง เสียงเดิม

ก็ดูเหมือนยังไม่ตรงคำถาม ยังตอบไม่ตรงคำถาม ครับ

หรือไม่ เออแต่ก็มีการยกมือห้าม อันนี้ถามตรง
นะคะคุณหมอชนน่านก็ยกมือห้ามแล้วบอกว่าคนละประเด็นกัน
แล้วก็อธิบายถึงเหตุผลว่า

ก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน
และอาจจะเป็นผลร้ายกับประเทศได้
จึงมุ่งมั่นต้องมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งให้ได้
โดยมีพักเพื่อไทยเป็นแก่นำและหัวหน้ารัฐบาล
นายแพทย์ชนนั่นย้ำว่าด้วยเหตุนี้ขอให้ปัดเรื่อง
ที่พรรคเพื่อไทยจะไปเป็นแนวร่วมหรือเป็นนั่งร้านไปได้เลย
ส่วนประเด็นเรื่องที่จะลาออก
บอกว่าตั้งใจที่จะประกาศแสดงความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว
ไม่ปฏิเสธว่าจะไม่ลาออก

แต่ภารกิจหัวหน้าพักเป็นกรรมการบริหารพัก
ต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของพรรคเพื่อไทยให้สำเร็จ
วันที่เสนอชื่อคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยเสร็จ
จะประกาศอย่างเป็นทางการทันที

คือลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก

ตัวเองก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่ประกาศค่ะ ไม่ต้องชี้แจงก็แถลงการก็ชัดอยู่แล้วนะครับเรามีความ
จำเป็นที่ต้องเอาพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล เหตุผลสำคัญที่สุดนั่นคือคือ ซีกเราเนี่ยสามร้อยสิบสองเสียงเดิมเนี่ยโดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับ แสดงว่าพี่หมอไม่ ลาออก พี่หมอ ไม่ลาออก ใช่ไหมครับ คุณหมอจะลาออกไหมครับตามที่เคย พูดไว้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนละประเด็นกันสักครู่ เพราะฉะนั้น เหตุ เหตุผลที่จำเป็นที่เราต้องเอา สองพรรคนี้มา พี่หมอไม่ลาออกใช่ไหมครับ
เพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลได้ให้ได้
ถ้าไม่เอามาเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่นอน

ส่วนที่สองคำถามเรื่องที่ผมจะลาออกเนี่ย
ผมตั้งใจที่จะประกาศความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ไม่ปฏิเสธที่จะไม่ลาออกนะครับ

แต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพักมันเป็นกรรมการบริหารพัก
ที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของเพื่อไทยให้สำเร็จ

จัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วก็มีชื่อนะคะครม.ฮะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเสร็จเรียบร้อย
คุณหมอชนนั่นก็บอกว่าจะลาออกแต่ว่าจะลาออกจากหัวหน้าพัก
หรือลาออกจากตำแหน่งสส อันนี้เดี๋ยวต้องมารอดูกัน
คุณหมอชนน่านก็บอกประกาศว่ายังไงก็จะลาออกแบบนั้นแหละ อ่า